คือเจ้าน็อตเนี่ยเจ็บแล้วอยากจะผ่าหัวเข่าแล้วก็บอกเจว่าเจเอารองเท้าของเจเนี่ยไปประมูลแล้วหาเงินช่วยเขาหน่อยได้ไหม
อ่าส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เหมือนกับเจบอกว่าถ้าเร่งขนาดนั้นเนี่ยมันจะไม่ทันหรือเปล่า นะครับครับ

สรุปแล้วนะครับไปได้คำตอบจากทางโรงพยาบาลว่า
เอางี้สิเจก็ถ่ายรูปประชาสัมพันธ์โครงการของโรงพยาบาล
แล้วเดี๋ยวคุณหมอจะจัดการรับผิดชอบเรื่องของเคสอดีศักดิ์กลิ่นโกสุมให้
นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมอาชีพนะ
ภูมิใจมากแล้วก็รู้สึกดีใจกับมันด้วยอะไรอย่างนี้
คือก็อย่างที่ผมเขียนไปในเฟซบุ๊คกับอินสตาแกรมว่า
ก็เรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจมัน
แต่สิ่งสำคัญหลังจากนี้คืออยู่ที่ตัวเพื่อนว่าจะมีวินัยแค่ไหน
ผมก็บอกว่ามึงอย่าทิ้งขาของมึงนะเว้ยขาคือลมหายใจของมึงอะไรอย่างนี้

มันไม่มีใครเป็นนักกีฬาและอยากบาดเจ็บมากกว่า
การบาดเจ็บมันเป็นสิ่งที่คือเหมือนมันต้องอยู่กับตัวเอง
คือต้องมีวินัยมันเบื่อมากเลยนะอยากเตะบอลแต่คือเตะไม่ได้
คือต้องดูแลตัวเองมันน่าเบื่อการเจ็บ